คุณคุณผู้ชมไม่ได้ตาฝาดนะฮะ จำไม่ได้

งงมากน่าจะเป็นพิธีกรชายมาแก้ผ้าให้ฉันดู

แล้วตากล้องแต่ละคนเนี่ยช่วงแบบว่าช่วงไอ้มิ้นแบบเปลี่ยนชุดนี่ชอบกันเหลือเกินเนาะ
หรือเห็นจนเบื่อแล้ว เออดู

แล้วช่วงที่ไอ้มิ้นจะต้องถอดเสื้อผ้านี่ชอบมาก

ใช่ ไม่เดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิด คือมันมีเสื้อ
กูเห็นแบบเอ๊ะฉันสังเกตที่หลังเอาแบบ พิธีกรหล่อๆวิ่งมาเปลี่ยนเสื้อกูจะดูซิตากล้องจะนิ่ง
ขนาดนี้ไหม ให้พี่อุ๋ยให้พี่อุ๋ยภาคภูมิมาเปลี่ยน เออเดี๋ยวให้พี่อุ๋ย
ภาคภูมิมาบ้าง นะแต่น้องมิ้นก็ save เรียบร้อย save ค่ะเอาชาวนครปฐม
เตรียมตัวไปเลือกตั้งกันหรือยังคะ เลือกใช่ใช่ วันอาทิตย์นี้นะฮะ เลือกเร็ว เลือกเร็วเนาะ เลือกกัน
จังเลยอะ นั่นน่ะสิ ก็ต้องเลือกตั้งใหม่หลายจากเขตเขตหนึ่งใช่ไหมคะหน่วย สิบอืมที่ตอนนั้นเจอปัญหาเรื่องพายุอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วกกตเขาก็เลยบอกว่าเอาเดี๋ยวต้องมีการเลือกตั้งใหม่นะสำหรับเขตที่หนึ่งจังหวัดนครปฐมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ คือเรื่องของเรื่องสิบสี่พฤษภาคมที่หน่วยเลือกตั้งจุดนี้อะค่ะฝนมันตกหนักมากแล้วลมก็พัดแรครับ ใช่ครับนะครับผม อืมครับ งก็เลยทำให้ จุดที่เลือกตั้งเนี่ยมันล้มหมดเลยอะค่ะกระดานกระเดินติดแผ่
ป้ายประกาศเนี่ยพังยับเยินหมดเลยนะคะ ซึ่งในระหว่างนั้นก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งบางส่วนเนี่ยเขามารอที่จะเลือกอยู่เหมือนกัน แต่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งให้ประกาศงดลงคะแนนก่อน
เพราะดูสภาพการแล้วเนี่ยไม่น่าจะไหว ครับ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะคะก็เลยมีคนไปรอเลือกตั้งแต่ยังไม่ได้เลือกในวันนั้น
ก็เลยไปเลือกอีกทีนึงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็คือวันมรืนนี้ อืม ใช่ครับ
ส่วนกรณี ก็หนึ่งเขต
ใช่ เนี่ยแหละเนี่ยแหละเออแต่ว่ามันยังมีไอ้นี่ไงพี่มดหกสิบวันที่เขาจะพิจารณาเรื่องร้องเรียนอะ ไอ้เปอร์เซ็นต์เดียวก็คือนครปฐมเขตหนึ่ง

อย่างล่าสุดเห็นไหมมีสอสอภูมิใจไทยที่โดนตั้งแต่เรื่องเสียบบัตรแทนกันตอนนู้น
เพิ่งจะมาตัดสินอย่างเงี้ยหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวรอดูในหกสิบวันว่ากกตจะวินิจฉัยแบบไหน

รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล คุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ มีการประสานพรรคเล็กอีกหนึ่งเสียงเข้าร่วมรัฐบาลภายใต้การนำของก้าวไกลนะคะ
เขาบอกว่าว่าที่สอสอของพักใหม่เนี่ยได้รับข้อเสนอร่วมรัฐบาล
วันนี้เป็นเก้าพักเป็นสามร้อยสิบสี่เสียงแล้ว
ขาดอีกหกสิบสองเสียงที่จะร่วมโหวตดันให้คุณทิมพิธาเนี่ย

บางคนบอกว่าได้สวมาแล้วสี่สิบกว่าคน เขาว่า ว่า สี่สิบเลยเหรอคะ ว่า ไม่หนูเห็นเขาลงอะมันมันชัวร์ขนาด
เหรอแม่ ไม่แต่เมื่อวานนี้ข่าวตอนแรกบอกประชาธิปัตย์ไปร่วมด้วย

มายี่สิบกว่าคนถูกต้องไหมฮะแต่ก็จะมีแบบว่า
ประชาธิปัตย์วัยรุ่นสิบหกคนบอกจะไปร่วมด้วย
ปรากฏแป๊บเดียวประชาธิปัตย์บอกไม่จริง
เพราะทุกอย่างมันอยู่ที่มติของพัก
คือประชาธิปัตย์เขาบอกว่าเป็นสสสิบหกคนในสายของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
ซึ่งวันนี้ทั้งคุณอลงกรพลบุตรคุณเฉลิมชัยเอง
หรือว่าตัวสอสอที่ถูกหาว่าเป็นคีย์แมนเขาออกมาปฏิเสธกันหมดแล้ว
เขาบอกใครจะเอาข่าวไปแชร์เนี่ยดูดีเลยนะ
งั้นคุณจะเป็นเครื่องมือทางการเมืองมาดิสเครดิตประชาธิปัตย์
แต่คุณอลงกรบอกว่าเขาเสนอพักไปแล้ว
ว่าจะให้พักโหวตให้คุณทิมพิธา
เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งระบบเสียงข้างมากในรัฐสภา
และประชาธิปัตย์ก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน
หมายถึงว่าโหวตสว สวคือง่ายๆคืออืม
จะต้องเอาให้ได้สามเจ็ดหกถูกต้องไหมฮะ โหวตโหวตโหวต ใช่

อย่างแรกเลยต้องโหวตล้มสวก่อนหรือเปล่า

นี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูสองอย่างว่าเขาจะโหวต

เพราะว่าจริงอย่างพักที่จะเป็นว่าที่พักฝ่ายค้านนะคะ

เพราะว่าการที่เขาอยู่คั่วตรงข้ามมันน่าจะแสดงออกชัดเจนแล้วว่าเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายของทางฝั่งนั้น
เพราะฉะนั้นเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะไม่โหวตให้อยู่แล้ว
คนตอนแรกบอกมาก่อนเข้าสภาก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับสวไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้ ไม่เห็น อะย้อนกลับไป
อาจจะไม่เห็นด้วยกับสวแต่อาจจะไม่เห็นด้วยกับนโยบายฝั่งนี้มากกว่าหรือเปล่า

แต่เดี๋ยววันเข้าสภาจะเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไปคุยกันในสภา

แต่แรกเลยเนี่ยที่หลายคนกลัวว่าโอ้โหมันมีหนึ่งหนึ่งสอง
แต่เขาบอกไอ้หนึ่งหนึ่งสองจะอยู่ไหม

แต่จะต้องไปใช้สิทธิ์ตอนที่เป็นสอสอ

ไปเอาไปเข้าสภาไปพิจารณาในในสภากัน
เพราะเหมือนคุณหญิงหน่อยวันนี้ให้สัมภาษณ์ก็บอกเหมือนกันว่า
อย่างจะไม่เห็นแล้วก็ไม่แนะนำให้มี
ไม่ควรเอามาไว้ในนั้นซึ่งเหมือนกับว่า
หลายพักร่วมก็มีความคิดเห็นไปในท่าทีเดียวกัน
ขณะเดียวกันเขาบอกโอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยแบ่งกระทรวงกันเสร็จแล้วเหรอ

สเต็ปแรกยังไม่ผ่านเลย

คนนั้นอยู่คนนั้นมีวางตัวคนนี้อะไรก็จะมีรัฐมนตรีช่วยมาอีกสอง

อันนี้เป็นธรรมเนียมของก่อนจัดตั้งรัฐบาลทุกปีทุกสมัยอยู่แล้ว
ว่าถ้าสมมุติจะมีการคาดคณีของสื่อมวลชนนี่แหละ
แต่วันนี้อย่าลืมว่าเมื่อก่อนสื่อมวลชนจะมีแค่สื่อมวลชนหลัก

เหมือนวางเหมือนวางตัวละครซีรีส์ที่แบบรีเมคอะ

ก็คือเหมือนคนก็ลองวางดูว่าเอ๊ะฟังจากที่เขาเคยพูด
หรือดูจากทิศทางจากนโยบายใครจะอยู่ไหนอยู่ไหนแบบไหน

เขาเป็นผู้จัดตั้งเขาจะมาให้เราทำไม
แต่เขาบอกเขามี ทางฝั่งนู้นเขาบอกเขาก็อยากได้กระทรวงทางฝั่งที่อะ ใช่ไหมล่ะ
ศึกษากลาโหม มหาไทยอะไร มีความมั่นคง

ใช่เพราะวันนี้สสเก้าไกลเขาไปประชุมกันห้าร้อยคนเนี่ยไปที่ชนบุรีใช่ไหมคะ

เตรียมรถบัตรกันหนึ่งคันแล้วก็เหมือนกับไปประชุมไปหารือกัน
เพื่อเตรียมที่จะลงพื้นที่ทำงงทำงานอะไรเนี่ย
แล้วก็จะมีการขึ้นรถคารวาลขอบคุณประชาชนด้วยนะคะ
ซึ่งชนบุรีก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่สามแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้
ก้าวไกลเนี่ยขอบคุณประชาชนที่กรุงเทพก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
แล้วก็จังหวัดที่สองคือนนทบุรีเมื่อวานนี้
แล้วก็เนี่ยวันนี้ชนบุรี
เดี๋ยวดูเขาคงทยอยแบบเดินสายขอบคุณอะไรอย่างนี้นะคะ

โหประหนึ่งดาราเกาหลีเลยเนอะ ดาราเหมือนแบบดาราเกาหลีมาแล้วแบบคนกิ๊กกิ๊ก อืม
แบบเด็กนักเรียนมามารอกันแบบเออ

เพื่อไทยวันนี้เพื่อไทยทวิตพี่มด
ทั่วไทยทวิตบอกว่าไอ้เรื่องจัดสรรตำแหน่งโคต้าเนี่ย

ฟอร์มทีมร่วมรัฐบาลยังไม่เสร็จเลยจะให้แบ่งกระทรวงกันแล้วเหรอ?
บางคนบอกแหมทำไมยกไม้ยกมือกันแล้วเพื่อไทย
เขาบอกว่าประเทศไทยก็บอกใจเย็นใจเย็น
ยังไม่รู้ว่าจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย

ชอบอันนี้ประโยคสุดท้าย
ขอให้โลกนี้ใจดีกับเพื่อไทยบ้างนะ
เขาก็บอกขนาดนี้การฟอร์มทีมการทำงานของพักรัฐบาลยังไม่เสร็จเลย

แล้วจะประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
พฤษภาคมทำไมถึงต้องเป็นยี่สิบสองพฤษภาคม
มันครบรอบเก้าปีรัฐประหารค่ะ วันเดียวกันเลย ถูกต้อง
ยี่สิบสองพฤษภาคมถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นเป็นสมัยคุณยิ่งรักชินวัฒน
ถูกต้องไหมฮะแล้วก็มีการประชุมนี้ใช่
ที่สโมสรกองทัพบก แล้วก็บอกว่าคุณประยุทธ์บอกเอาละผมขอปฏิวัติ ใช่
ณวันนั้นคือวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม จอดำกันหมดเลยนะทีวีอะ
ตอนนั้นพวกเรากำลังรอเข้ารายการกันอยู่จำได้ไหม จอดำ อ่า เออ
ปรากฏว่าเนี่ยนะฮะพักเพื่อไทยเขาบอกเลยว่าใจดีกับเขาบ้างเถอะ
แล้วก็ยังยันเหมือนเดิมว่าไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพักอันดับหนึ่ง
แล้วก็ที่สำคัญพักเพื่อไทยยังยืนยันว่าจะโหวตคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี

ก็ให้เป็นไปตามคันลองตามระบบระเบียบที่มันควรจะเป็น

อะวันนี้ก็ติดตามกันเขาบอกโอ้โห

เด็กมสามมห้าทุกคนติดตามการเมือง

เอาง่ายเขาบอกว่าไทยรัฐทีวีของเราขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์

ตั้งแต่แบบว่าทุกอย่างตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เรารู้ว่า

เพราะการเมืองปุ๊บขึ้นมาเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

แสดงผลจอมอนิเตอร์แบบโอ้โหไฮเทคสุดเลย
การเมืองก็ส่วนหนึ่งแม่ปากท้องส่วนหนึ่งค่าไฟนะ

เขาบอกว่าคุณมิ้นวิ่งหลายรายการหาเงินจ่ายค่าไฟเปล่าคะ
มีคนถามอย่างนี้จริงว่าน้องมิ้นทำงานหาเงินจ่ายค่าไฟเหรอ คือ
คือเอาง่าย โดยให้ส่วนลดไฟฟ้าต่อเนื่องสี่เดือนตั้งแต่พฤษภาคมถึงสิงหาคมนะฮะ

เพราะเขาคาดว่ารัฐบาลชุดใหม่น่าจะเข้าสิงหาคม
ปฏิบัติหน้าที่โคศกประจำ
สำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุชาบุรพชัยศรีเนี่ยนะฮะ

มีมติเห็นชอบมาตรการบรรเทาผลกระทบ
ภาระค่าไฟฟ้าประชาชน
จากสถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับ
ทุกคนบ่นหมดไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวย

ทุกวันนี้หาเงินไว้จ่ายค่าไฟ

มันเป็นสถานการณ์ราคาพลังงานที่แพงที่สุดตั้งแต่เคยรู้จักกันมาเลย

มันเหมือนอะไรไม่รู้พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกหรือเปล่า

มันร้อนแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วย

ปรากฏว่าขนาดนี้ก็จะให้ส่วนลดไฟฟ้าต่อเนื่องอีกสี่เดือนนะฮะ
คือพฤษภาคมถึงสิงหาคม

อย่างเมื่อวานที่เราพูดกันมาไปดูค่าเอฟทีด้วยนะ

แล้วก็ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน

ให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัย

ที่ใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วยต่อเดือน
ร้อยหน่วยต่อเดือนก็ตกประมาณไม่เกิน สามพัน บาท ไม่เกิน สามพัน
คนที่ไม่เกินสามพันบาทที่ผ่านมา
นะครับใช่ไหมเกินไม่โดม
ตอนนี้เขาพูดถึงคนที่ไม่เกินไงโดมรีบรีบตอบมาใหญ่เลยนะ

เพราะฉะนั้น กำหนดให้รับส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนั้น
สำหรับไปแจ้งค่าไฟฟ้านะฮะ จะของปีของของประจำเดือนพฤษภาคมหกหก
จดหน่วยแล้วก็ส่งใบแจ้งค่าไฟฟ้าในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม
ตอนนี้ยังไม่มีส่วนลดยังไม่มีส่วนลด
การไฟฟ้าจะปรับปรุงในระบบชำระเงินค่าไฟฟ้า
โดยผู้ใช้ไฟฟ้าจะสามารถตรวจสอบยอดเงินค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคม หกหก
หากผู้ใช้ไฟฟ้าชำระค่าไฟฟ้าแล้วก็จะทำการคืนเงินดังกล่าวเนี่ยในเดือนถัดไป
ถ้าชำระเกินมาเดี๋ยวเขาก็หักในเดือนต่อไป
แบบบ้านต้องอยู่ที่ศูนย์จุดเก้ากว่า ของโรงงานนี้หนึ่งจุดห้านะ
กลับไปดูที่บ้านนะ เบรกครบทรงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
อัปเดตนิดนึงได้ไหมคะเขาบอกว่าชาติพัฒนากล้าสองเสียงมาเติมให้กับ
รัฐบาลที่จัดตั้งโดยก้าวไกลเท่ากับว่าตอนนี้เป็นสิบพรรคแล้ว
ได้สามร้อยสิบหกเสียงแล้ว เพิ่มมาอีกสองนะฮะ
แปลว่าขาดอีกแค่หกสิบเพื่อที่จะโหวตนายก

ใช่ลุ้นใจสวจริง
แต่ก็มีสวส่วนหนึ่งเขาประกาศชัดเจนว่าเขามานะ
มีสิบสี่เมื่อวานที่มิ้นอ่านนิวโชว์คือสิบสี่คน
ไม่จะมีสวจากองค์กรอิสระ
อย่าลืมว่ายังมีสวจากองค์กรอิสระ

เสียงต้องไกลแค่หกสิบก็ถือว่ามันยังไม่ถึง

แค่ส่วนน้อยเนอะ หนึ่งในสามเนอะ คราวนี้สอสออะ คราวนี้สอสอเนี่ย แต่มันก็

เรือดำน้ำที่แข็งแรงมากเลยนะ แข็งแรงเลยล่ะคือฝ่าย
ตกใจว่าเรือดำน้ำต้องซื้อต่อหนูก็เลย

นี่ก็คิดเหมือนกัน ได้ยินเรือดำน้ำมา เปรียบเทียบแต่ละอย่าง แม่ก็แข็งแรงเป็นอย่างอื่นไม่เป็นกำแพงอะไรอย่างนี้
หลายครั้งจะเหลือเสียง๑๘๐ตีเองนะตอนนี้ค่ะ
ใช่เพราะว่าทางทีมจัดตั้งรัฐบาลเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ป่าเสรีพิสุทธิ์
เป็นคนเข้าไปคุยกับสวเพราะว่าถ้าป่าเสรีพิสุทธิ์เนี่ยรู้จักเยอะ
เห็นว่าตอนนี้เพื่อไทยเองก็ช่วยเดินหน้าคุยด้วยเหมือนกัน
อืมนะฮะก็ต้องลุ้นกันต่อ

อืมโอเคอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันแล้วกันนะครับผม

ติดตามความคืบหน้าที่เราเล่ากันเมื่อวานหน่อยไหมคะ
ที่ว่าเป็นนุ่มลูกอดีตนักการเมืองดังที่เชียงใหม่

ที่ว่าขับเบนท์แล้วกลางไปปาดหน้าเขาควักปืน

เออแล้วตอนแรกที่บอกผู้เสียหายบอกไม่มั่นใจเลยเพราะว่า
รูปที่ตำรวจเอามาให้ดูว่าคนนี้ใช่ไหมเนี่ยมันคนละคนกัน

ว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวอะไรยังไงไหม

ตำรวจไปจับตัวแล้วผู้ชายคนนี้นายสิทธิพัฒน์

ที่เนี่ยไปก่อเหตุเนี่ยไปขับปาดหน้าไปเอาปืนขู่ไปโชว์เขาโชว์เก๋าเนี่ยนะ

แล้วช่วงบ่ายเนี่ยพ่อกับแม่นายสิทธิพัฒน์ก็เลยนำตัวนายสิทธิพัฒน์มามอบตัวที่สภแม่ปิง ดูนี่คนบ้าน อืม โอ้โหนี่คนไปที่บ้านนะฮะ
ปืนยาวปืนสั้นปืนมีหมด
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพกพาอาวุธปืนไปในเมือง

โอ้โห
กระบอกอะ แต่แต่เข้าใจได้นะคนที่เป็นนักกีฬายิงปืนก็คงจะ มีปืน เยอะ นะฮะ เขาก็สะสมปืนอยู่แล้ว นะฮะ
เขาก็ต้องชอบปืนแล้วก็มีแบบหลายแบบหลายประเภท
แต่อย่างที่บอกถ้าคุณครอบครองถูกต้องมีทะเบียนมันก็โอเค

แล้วข้อหาเนี่ยโดนพกพาอาวุธปืนใช่ไหมคะ

แล้วก็ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมประสานเพิกถอนใบทะเบียนอาวุธปืนของสิทธิพัฒน์นะคะ

ทีนี้พอสอบปากคำเคสนี้เสร็จ
เขาขอประกันตัวแล้วเขาได้ประกันตัวออกไป

เป็นผู้ชายสวมไอ้โม่ง
ผู้ชายสวมไอ้โม่งโชว์ปืนเหน็บเอวอีกแล้ว
นั่งอยู่หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลที่จังหวัดเชียงใหม่
คนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะว่าโอ้ยเนี่ย
ปืนคุ้นไหม ปืนคุ้นคุ้นไหม ปืนลายห ลุยเนี่ยมันจะ มีสักกี่คนเนาะ อ่า อืม ลายหลุยไงอืม

นี่คือพอได้ประกันตัวมาปุ๊บโชว์กลางต่อที่หน้าห้องฉุกเฉินเลยเหรอ
คนก็กังวลกันว่าเฮ้ยนี่มันเขตโรงพยาบาลนะ
คุณยังกล้าเอาปืนมาขู่มาอัดคลิปแบบนี้เลยเหรอ
มีคนมาแจ้งความเพิ่มด้วยนะคะเป็นนักศึกษาอายุยี่สิบปีชื่อชัยคูณค่ะ
เขาบอกเขาโดนเคสเหมือนคนที่โดนรถเบ้นปาดหน้าเลย
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือเขาไม่ถึงขั้นโดนเอาปืนโชว์ขู่นะ
แต่มาทุบรถมากระชากประตูรถเขา
แล้วก็กลับไปโพสต์โซเชียลทำนองว่าแบบ
เนี่ยกูไม่กลัวหรอกเดี๋ยวกูไม่กลัวหรอกตำรวจอะเพื่อนกูทั้งนั้น
แสดงว่าจำหน้าได้ เออแล้วบอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาคืน
เดี๋ยวชีวิตมึงไปกับกู อะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยมาแจ้งความเพิ่มเติม โอ้โห
ล่าสุดตำรวจไปจับอีกรอบนึงแล้วนะคะ จับ อีกและ จับอีก จับอีกประกันตัวไปแล้วจับ อีก
ใช่จับอีกรอบนึงแล้วก็ไปขอฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยคัดค้านการประกันตัวศาลไม่ให้ประกันตัวด้วย
เพราะว่าก่อเหตุแบบเนี้ยหลายครั้งแล้ว เข้าคุกไปเลยจ้ะอุ้ยวันนี้วันศุกร์ด้วย โอ้โห
ใช่ ติด เสาร์อาทิตย์ครับนะครับผม อ่า ติดเสาร์อาทิตย์ไปอีก ไปฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งไหมฮะ
ฮะ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะไปยิงครับแต่ว่าแบบผมถ้าผม อะไรที่ผมผิดก็ผมก็ผิดนะ
ผมก็ไม่ทำแล้วมันเป็นบทเรียนของชีวิต
ตำรวจน่าเซ็งมากนะฮะ คือตำรวจก็ยืนฟังผมก็ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะไปยิงเขา
มันเป็นบทเรียนของชีวิต หนูเหรอคะ ไม่หนูหนูแค่พูดตามเขาไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นคนมีลักษณะ การพูดจาเมาเหรอ หมายถึงว่า ลักษณะ
ใช่แต่ได้ประกันตัวแล้วก็ไม่น่าจะไปโชว์กลางไปโชว์อะไรอีก
สิปืนตั้งเยอะตั้งแยะแล้วคือยังไงอะ

ใช่ก็ขอบคุณศาลแหละที่ศาลไม่ให้ประกันตัว
ครับผมตอนนี้ก็เข้าไปแล้วเรียบร้อย บางขวางวิลล่า นะฮะมาถึงเรื่องแอมไซยาไนด์กันบ้างครับผู้ชมครับ ก็ให้เขาเป็นบทเรียนชีวิตอย่างที่เขาว่า

ล่าสุดนี่บิ๊กโจ๊กทำงานอย่างหนักเลยนะครับ
เขาบอกว่าอีก สองสาม วันเนี่ยสามารถจะปิดคดีได้แล้วนะครับ
รองโจ๊กชี้แอมไซยาไนด์ยังไม่สำนึกผิดนะครับ
จ่อสรุปสำนวนส่งอัยการนะครับผมทั้ง สิบห้า คดีในสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ครับพลตำรวจเอกสุเชษฐหักพานครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงความคืบหน้าการ
เข้าไปสอบปากคำนางสาวสรารัตน์หรือว่าแอมนะครับภายในทัณฑสถานหญิงกลางนะครับว่า
เรื่องนี้เนี่ยไม่เหนือความคาดหมายครับผู้ต้องหาที่ผู้ต้องหาเนี่ยไม่ให้การครับ
หลังจากที่ได้รับการคำปรึกษาจากทนายความซึ่งยังคงเป็นนางสาวทันพิชานะครับ
หรือว่าทนายพัฒน์นั่นเองแม้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่ได้รับสารภาพนะครับในข้อหาฆ่าผู้อื่น
ของนางสาวแอมเนี่ยไม่มีไม่ปัญหาในการดำเนินคดีนะครับโดยจากการเข้าไปสอบปากคำ
ด้วยตัวเองในเรือนจำถึงสองครั้งยังพบว่านางสาวแอมเนี่ย
ยังไม่สำนึกผิดฮะส่วนที่ปรึกษาทางกฎหมายกับ
ให้กับนางสาวแอมเนี่ยจะมีความผิดหรือไม่
ตอนนี้ยังไม่พบความผิดและยังไม่พบว่า
แอมโอนเงินให้กับทนายพัฒน์นะครับแต่ทางครอบครัวแอมเป็นคนดำเนินการทั้งหมดนะฮะ
ส่วนชุดคลี่คลายคดีครับได้สืบสวนถึงแหล่งที่มาของเซนาย
รวมทั้งกลุ่มเว็บไซต์พนันออนไลน์หลังพบว่านางสาวแอมเนี่ย
โอนเงินไปเล่นการพนันกว่า เจ็ดสิบแปด ล้านบาท ครับ โอ้โ ห อื
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทราบถึงเจ้าของเว็บไซต์ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อย
และพบว่าเว็บไซต์ดังกล่าวไม่มีความเคลื่อนไหวโดยนางสาวแอมเนี่ย
ยอมรับว่าเล่นการพนันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โดยรวม อ่า รวมเงินจากกลุ่มเพื่อน แล้วก็วงแชร์จากวงจำนำรถนะครับ
แล้วก็กลุ่มเงินกู้เพื่อไปเล่นพนันนะฮะ
โจ๊กบอกว่านางสาวแอมเนี่ยเล่นพนันวันละโดยเฉลี่ยแล้ว
วันละหนึ่งล้านบาทนะฮะ ยอดวันละหนึ่งล้านบาท โอ้โห
หลัง ไปกลับทุกวันต้องเล่นทุกวันครับ ไปกลับไปกลับ
เป็นเวลาระยะเวลาสามปีด้วยกันนะฮะจนถึงปัจจุบัน
อย่างไรก็ตามครับสำนวนคดีนี้เนี่ย
ได้ปรึกษาร่วมกับอายการอยู่โดยตลอดนะครับเพื่อให้การส่งสำนวน
ยืนยันว่าพร้อมที่จะส่งสำนวนคดีทั้ง สิบห้า คดี
นำเกียรตินะครับธีระโรธพงศ์ครับซึ่งเป็นผู้ทำคดี
และก็เป็นผู้มีประสบการณ์ในการร้อยเรียงสำนวน
ขึ้นเบิกความให้ศาลรับฟังบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย
ถ้าอีกสองวันนี้สืบแล้วยังไม่มีคนอื่นที่มาเกี่ยวข้องก็สามารถปิดคดีนี้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ
เพราะล่าสุดก็ได้ออกหมายนะครับเรียกรองออฟมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับ
เนื่องจากรองออฟนี่คือนำรถมาจากนายแด้นะครับขับรถลงมาแล้วก็นำรถไปสวมทะเบียนด้วยนะครับ
ก็มีส่วนร่วมด้วยตอนนี้ก็เหลือนะฮะเส้นทางการเงินที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าจะต้องตามสืบ
เพราะว่าอาจจะมีคนในครอบครัวร่วมด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังตามสืบอยู่นะฮะ
แต่ล่าสุดบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าสาเหตุที่แอมทำแบบนี้เพราะติดการพนันครับ
มีเสียงบิ๊กโจ๊กไหมฮะ มีไหมฮะไม่มี
ก็เหมือนเหมือนที่จริงตำรวจเขาตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกสุดเลยว่า
ค่าล้างหนี้ ค่าหวังทรัพย์ ก็ สุดท้ายเนี่ย พอตรวจเส้นทางการ เงินก็ นี่ไงหนี้การพนันอืม ถูก ปรากฏไม่ใช่เลยการ พนัน

แล้วต้องไปตรวจสอบนะว่าตอนก่อนหน้านี้ที่ตกลงมีการให้ข้อมูลว่าตกลงสามีเล่นด้วยไหมหรือยังไงแบบไหน
ก็คือเหมือนเขาบอกว่าตอนนี้ไปดูว่าสามีเนี่ยรู้เห็นเป็นใจด้วยตอนนี้แค่กบเกินความผิดถูก
รองออฟไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่อง คดีที่มีผู้เสียชีวิต

ใช่ครับ นะฮะ ก็ต้องตามดูกันต่อนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณแอมไซยาไนด์ว่าจะ จบยังไงอืม เขาบอก
น่าจะทันส่งฟ้องอัยการ มิถุนา ก่อนฝากขังผลัดที่สาม ช่วงมิถุนายน มิถุนา โอเค
ตอนนั้นแอมจะท้องกี่เดือนอะตอนที่โดนจับคือท้องสี่เดือนใช่ไหมคะ

เดือนที่โดนจับคือเมษาพฤษภามิถุนาก็ประมาณหกเดือน
เดือน เนอะ อืม ต้องรอดู
แต่เขาบอกว่าบางหลายหลายหลายผู้เสียชีวิตอะก็เช็คไม่ได้แล้วล่ะ

ทำไมไม่ไม่สงสัยก่อนแหมเอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชวนคิดเหมือนกันเนาะ
แต่ต้องบอกว่ามันก็ยากเพราะบางทีอาการอาการวูบอะค่ะ
มันเหมือนอาการวูบแล้วเสียชีวิตอย่างนี้บางทีก็
เราก็ไม่รู้บางทีหัวใจวายมันเกิดขึ้นเฉียบพลัน
คืออันนี้คุณหญิงหมอพรทิพย์เคยพูดไว้แล้วว่ามันเป็นจุดบอดของ
การที่ในพื้นที่ต่างจังหวัดอย่างนี้ค่ะ

แล้วเขาก็เลยยกยอดว่างั้นก็ให้เป็นดุลยพินิษฐ์ของตำรวจพนักงานสืบสวน
ว่าจะส่งร่างชันสูตรหรือไม่
ซึ่งพนักงานสอบสวนเองเนี่ยเขาก็ต้องถามญาติอีกว่าเอาญาติจะชนะสูตรไหม
ซึ่งส่วนใหญ่ความเชื่อคนไทยก็รู้สึกว่าไม่อยากไปผ่าเขาแล้ว

มันก็เลยไม่ได้มีการชนะสูตรทั้งที่จริงแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า
ไม่ทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัดเนี่ยมันควรจะต้องส่งชนะสูตร
ซึ่งคุณหญิงหมอบอกว่าทางครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่ต้องเสียเงินเลย
การชนะสูตรครั้งแรกเนี่ยคือทางรัฐจะเป็นฝั่งออกให้
คือเอาง่ายเขาบอกว่าส่วนใหญ่ญาติก็
เขาบอกญาติส่วนใหญ่สงสัยนะ ลักษณะการตาย อืม
ลักษณะของศพถูกม่วงแบบค้ำอะไรอย่างนี้
ซึ่งแม่ของคนที่เขาสัมภาษณ์ของคุณหนุ่มกัญชัย
เขาบอกเขารู้อยู่แล้วล่ะแต่เขาเป็นชาวบ้านเขาจะทำยังไง
แล้วมารู้อีกทีวันเผาคือวันเปิดโลงอย่างนี้

แต่คราวนี้ ไม่รู้ว่าจบที่กี่ศพ

ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ใช่

สำหรับการที่เข้าไป สอบปากคำของแอมที่เรือนจำ

โจ๊กก็บอกว่าแอมเนี่ยในคดีของคุณก้อยเนี่ย
ก็ยังไม่รับสารภาพว่าเป็นคนวางยาเพราะว่าแอมอ้างว่า
เอาอ่าไซยาไนด์เนี่ยให้กับก้อยเพราะว่าอยาก ให้ก้อย ใช้เป็นสาร เสพติด แต่ นี่ไงก็ ยอมรับแล้ว
ยอมรับแล้ว ว่าเอาสายนายไปให้กับก้อยยอมรับ
แต่ปรากฏว่ากลายเป็นแบบเหมือนเอาไปผสมสารเสพติดเพื่อที่จะใช้สันทนาการ
เพื่อจะใช้เอาภาษาชาวบ้านเพื่อที่ไปบอกเขาอีกว่าจะเล่นเหมือนเล่นยา

เขาบอกว่าน่าจะมีคนให้คำแนะนำเพื่อเบี่ยง

อันเนี้ยซึ่งจริงๆบิ๊กโจ๊กดูฉุนๆเหมือนกันนะเพราะว่าที่ไปสอบปากคำ
ใช่ บิ๊กโจ๊กบอกว่า ก็เตือนเขาแล้วว่าให้สารภาพ

มีจนพูดว่ากว่าจะสำนึกผิดคงในชั้นศาลแล้วมั้ง

ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่คอยให้ข้อมูลแนะนำอยู่เนี่ย
เคยให้ข้อมูลทางด้านกฎหมายก่อนหน้านี้หรือเปล่า

หมายถึงว่าอยู่ดีบอกว่า เบี่ยงประเด็นไปมา
ตอนนี้ยอมว่าสายนายใช้จริงไหมจริง

นี่ต้องเป็นคนยังไงทำไมโยงความผิดให้คนตายขนาดนี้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

น้อง ซึ่งเป็นโรงเรียนหญิงที่มีนักเรียนมากกว่า ห้าพัน ใช่ใช่ใช่ใช่
คนฮะแต่กลับว่าพบร้านกัญชาหน้าโรงเรียนทำให้ผู้
ปกครองร้องเรียนกันมาทุกวัน พร้อมกับถามไปยังกระทรวงสาธารณ ครับ
สุขว่ากระทรวง ทำอะไรกันอยู่ หรือตามใจมรดกบาปของนาย อืม
อนุทิน ต่อมาเนี่ยดราม่าแอดริดเขาได้โพสต์จดหมายเปิด ครับ
ผนึกจากผู้ปกครองโดยมีใจความว่า เรียนท่านผู้บริหารที่
เคารพ ข้าพเจ้าเป็นผู้ปกครองของนักเรียนเซนโยเซฟคอนแวนต์
ซึ่งเป็นสถานศึกษาในระดับประถมศึกษาหนึ่งจนถึง
มัธยมตอนปลาย ในเครือคาทอลิกที่อยู่ในพื้นที่เดียว
กับร้านค้าที่ขายกัญชา ข้าพเจ้าขอร้องเพื่อให้ท่าน
ดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ร้านค้านั้นปรับปรุง
ดำเนินการเนี่ยเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้น
ข้าพเจ้าต้องการแนบรายละเอียดและก็ข้อเสนอแนะ
ต่อไปนี้ก็จะมีเบาะหนึ่ง
ข้าพเจ้าขอให้หน่วยงานพิจารณาเพิ่มการตรวจสอบควบคุมพื้นที่
ว่าเอาง่ายขนาดร้านเหล้าร้านเบียร์ ผับบาคาราโอเกะ อืม
ก็ยังมี แบ่งโซน ใช่ ยัง ไม่สามารถเปิดได้มีโซนนิ่งเลย
กัญชาเนี่ยมันเปิดหน้าโรงเรียนได้เลยจริงเหรอ

เขาบอกว่าเพื่อตรวจร้านค้าว่าไอ้เนี่ยมันคือสาร
ที่มีผลต่อจิตประสาทอย่างเคร่งครัดไปดูหน่อยไหม
ในขณะเดียวกันข้าพเจ้าขอให้ส่งทีมงานความปลอดภัย

แล้วก็กำกับในร้านค้าปรับปรุงสภาพ
เพื่ออะไรฮะเพื่อให้ตรงต่อกฎหมาย

ทราบถึงอันตรายที่เกี่ยวข้องกับการใช้กัญชา
และสารอื่นที่มีผลต่อจิตประสาท
ในพื้นที่ใกล้เคียงโรงเรียน แล้วก็ข้าพเจ้าเนี่ยขอให้หน่วยงานท่านร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยอืม
เพื่ออะไรฮะเพื่อดำเนินการให้การสื่อสารเฝ้าระวังเกี่ยวกับร้านค้าดังกล่าวด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าสภาพแวดล้อมเนี่ย อืม
โรงเรียนจะปลอดภัย สำหรับนักเรียน อืม

เออมันเกินไปจริง แล้วไม่ได้มีร้านเดียวด้วยนะมด

คือเขาบอกว่าตรงนั้นคือโอเคมันเป็นย่านท่องเที่ยวถูกป่
แต่อย่างที่บอกว่าขนาดผับบาร์มันยังไม่อยู่ซอยนั้นเลย
ไปอีกสองสามซอยเพราะมันใกล้โรงเรียนอย่างนี้

ร้านนี้เปิดได้ยังไงเขาบอกเขาบอกว่าหรูหรามากด้วยนะ

แล้วผู้ปกครองบอกว่าไอ้สติ๊กเกอร์ที่เขียนว่าไม่จำหน่ายกัญชา
ผู้ปกครองบางคนบอกว่าเพิ่งเอามาติดนะ

ไม่รู้ว่าพอคุณชูวิทย์ลงแล้วเพิ่งเอามา ปิดหรือ เปล่าหรือ ยังไงแต่ ถ้าเกิดไม่ ดูเป็น

เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันกัญชาจริงแล้ว
มีทางสำนักงานเขตบางรักที่อยู่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาออกมาชี้แจง

งานเขตบังรักษ์ชี้แจงบอกว่า
สำนักงานเขตเองได้หมั่นตรวจสอบการจำหน่ายอาหารที่มีส่วนประกอบของกัญชาหรือกัญชง
บริเวณสถานศึกษาและพื้นที่โดยรอบ
รวมถึงการจำหน่ายอาหารที่มีส่วนประกอบของกัญชาและกัญชงในพื้นที่เขต
ให้ปฏิบัติตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบร้านนี้แล้วเพราะว่ามีการจำหน่ายในส่วนของดอกและน้ำมันกัญชง
ซึ่งไม่ได้เป็นส่วนผสมของอาหารที่จำหน่ายภายในร้านแต่อย่างใด
ร้านได้รับใบอนุญาตให้จำหน่ายหรือแปรรูปสมุนไพรควบคุม
เพื่อการค้าตามพรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย
พศสองห้าสี่สองที่ออกโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข
ยังไงก็ตามในส่วนประเด็นความเหมาะสมของการตั้งร้านใกล้สถานศึกษาเนี่ย

เดี๋ยวจะทำหนังสือหารือกับหน่วยงานที่พิจารณาอนุญาตต่อไป
อืม นะฮะ นะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าคิด ว่าตั้งตรงไหนได้เนอะ

เมื่อวานเนี่ย ที่บอกแมวตายแปดสิบเก้าสิบ
เขาบอกเปิดตู้เย็นมาโอ้โหน้ำกระท่อมเป็นตู้เลย
กัญชาเองวันหนึ่งเด็กสูบกันอยู่
สมัยเราเด็กจะสูบบุหรี่ต้องหลบครูเลย
ใช่ป่ะยังโดนตียังโดนหยุดพักการเรียนยังโดนนู่นนี่
เด็กสูบกัญชาปุ๊บเด็กถามกลับไปว่า
อ้าวไม่รู้หรอกกัญชาถูกกฎหมายแล้ว อืมบอก เสรี แล้ว นั่น ไง
อาจจะต้องมีการ ปิดเปิดเวลาที่แบบเลิกเรียนแล้วไหม
ร้านกัญชาเปิดสักสองทุ่มอาจจะแบบ คือไม่ได้

เพราะทุกคนปลูกได้หมด อืมถูกต้องไหม
คืออย่างที่บอกว่าถ้าเป็นกัญชาเพื่อการแพทย์จริงเนี่ย
แปลว่าประชาชนไม่สามารถใช้เองได้โดยภารการสิ

แต่พี่ว่าพี่ใช้สำหรับนอนหลับนะอืม

พี่ยังต้องหยุดแล้วเพื่อให้หมอทำให้ใหม่เลย ใช่ไหม
คือถ้าจะบอกว่ากัญชาเพื่อการแพทย์
งั้นแปลว่ากัญชาต้องเท่ากับยา อืม
งั้นยาก็ต้องเท่ากับหมอจ่ายหรือเปล่า
มีใบหมอจ่าย คือที่ไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้าน
วันนี้คนไปตีความว่ากัญชาคือสูบด้วยเพื่อการแพทย์
ถูกต้องปะล่ะแต่เอาในฐานะตัวเองเป็นคนใช้กัญชานะ
แต่ใช้เป็นน้ำมันนะไม่ได้สูบนะอืม
หมอยังต้องบอกอะตัวหยดกี่หยด ถ้า อืม
สมมุติปุ๊บกลางคืนวันหนึ่งวันขนาดใช้แบบของที่แบบ
ที่แบบว่า ของที่หมออะ ยังดื้อเลย หมอ แล้วอะเออ นี่ ไง ครับ อืม
เพราะว่ามันมีจุดที่สามารถที่จะเป็นแบบ ยังดื้อเลย
ดื้อยาต้องเพิ่มจำนวนโดสมากขึ้นเพื่อจะทำให้ผลเนี่ย

ก็ยังมีเคสพี่พี่พจน์อานนท์ใช่ไหมที่หยอดเข้า
ถูกหยอดปุ๊บก็ซื้อฉันเป็นคนซื้อให้ไงเข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาล เพราะคนหัวใจเต้นเร็วมาก น็อกไง
บางคนก็ตายที่ว่ากินคุกกี้ผสมกัญชาแล้วช็อก
หมอยังบอกว่าพี่คุณมดครับวันนี้มันเกินโดสแล้วนะครับ
หรือบางทีเอาง่ายมันจะต้องมีปริมาณที่ไม่ให้หลอนอะ

ตอนนี้มันค้างเติ่งอยู่อย่างเงี้ยแม่
ก็เขาไม่ได้ประสานต่อมันก็ต้องหายไปป่ะ

คือวันนี้พี่ว่ารัฐบาลชุดใหม่ถ้านำทีมโดยคุณพิธา
คุณพิธาเขาประกาศชัดเจนตั้งแต่ก่อนที่จะชนะการเลือกตั้งว่า

เพื่อลูกเพื่อหลานแต่ผมจะเอามาทบทวน
เรื่องกัญชาทางการแพทย์ อ่า คือถ้าจะออกมันต้องออกพร้อมกับกฎหมายลูกไปคือไปพร้อมกันอะ ไม่ใช่ว่าเ อานี่ออกก่อนแล้วค่อยตามมานี่ออกมาทีนึง มันมีโอกาสที่มันจะเกิดเหมือนเหมือนสุญญากาศแบบนี้ที่มันเอาไม่ผ่าน อันนี้อาจจะต้องเยียวยาไหม หรือยังไง ไปพร้อม กัน ครับบับเบิ้ลเนาะ อืม แล้วคนที่ลงทุนไปแล้วเยอะ กันนะ คำว่า
ไม่ใช่ลงทุนไปแล้วก็ต้องกลับมาอีหลอปเดิมอะน้อง
แพทย์แผนไทย ตำรับแผนไทย ตำรับยา ขอใบอนุญาต อืม อืม
ในที่สุดแล้วเหมือนกับว่ามอร์ฟีนอะมอร์ฟีนคือยาเสพติดปะล่ะ

แต่วันหนึ่งปุ๊บเวลาแก้ปวดทำไมโรงพยาบาลฉีดมอร์ฟีนได้

เหมือนกันหรือยาบางอย่างคือยาเสพติด

เพราะมอร์ฟีนหาซื้อเองไม่ได้ต้องจ่ายที่โรงพยาบาลและแพทย์สั่งเท่า

น้ำท่อมใช่ไหมแล้วตอนนี้ฝากรัฐบาลชุดใหม่ว่า
น้ำท่อมตอนนี้คนฆ่ากันตายเพราะน้ำกระท่อมเยอะมากนะฮะ
คือหลายคนอะหลายคนเซฟน้ำกระท่อมกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ในคอมเมนต์เขาบอกว่าน้ำท่อมไม่ได้ทำให้หลอน
น้ำท่อมไม่ได้ทำให้คนคลั่งแต่น้ำท่อมที่ผสม
คนไปก่ออาทยากรรมแล้วเราจะห้ามไงดี

อืมต้องถามเอาง่ายง่ายก่อนจะไปคิดถึงกัญชาน้ำกระท่อมอะ

ในฐานะที่พี่เช้าคุ้นเคยกับสายเขียวมาก่อน

ก็มีความเห็นว่าใช้ในการแพทย์น่าจะดีที่สุด

พี่ว่ามันมันยังไม่ถึงที่ขนาด

เด็กที่สูบไปตั้งแต่ช่วงอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า เนี่ย
พอโตไปเรื่อยแล้วก็ใช้ ไปเรื่อยเนี่ยมันจะทำให้สมองเนี่ยไม่มีผลกระทบกระเทือน มันหลอน
สมองจะฝ่อแล้วก็เล็กลงแล้วก็ความจำเนี่ยก็จะสั้นลงด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใช้ระยะยาวมันมีผลเสียอย่างแน่นอน
มีการวิจัยมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้มันน่าห่วงนะครับ
แล้วยิ่งใกล้โรงเรียนแบบนี้เนี่ยพี่ว่ามันเป็นห่วงเด็กนักเรียนด้วย
เบรกกันสักครู่เราเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะฮะ

ร้อนเนาะ เขาบอกปีนี้หน้าฝนเนื่องจากมันเข้าสู่เอลนีโญ ค่อนข้างจะเต็มรูปแบบแล้ว อืม อืมอ่า ครับ ค่ะ
ดีใจอย่างหนึ่ง น้ำตกกลับมามีน้ำ มา
ไปต่างจังหวัดคลองอะคลองอุ้ยไหนคลอง

เห็นแต่ดินแห้งเริ่มกลับมามีน้ำแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกหนังสือประกาศโดยระบุว่าประเทศไทยสิ้นสุดฤดูร้อนแล้วนะฮะ

โหตอนนี้ เดินข้างนอกเหมือนซ้อมเสียชีวิตนะ เราดีใจกันไหม
พฤษภาคมเราจะเปลี่ยนฤดู

เปลี่ยนจากหน้าร้อนเป็นหน้าฝน

เปลี่ยนฤดูเข้าสู่ฤดูใหม่
เออเอาแล้ว

ไม่ก็เห็นใกล้สมมุติวันที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้วเลื่อน
เนื่องจาก มีเหตุ อะไรสักอย่าง เออ อันนี้กรมอุตุเขาประกาศเลย ยี่สิบสอง เราจะเปลี่ยนจากหน้าร้อนเข้าสู่หน้าฝนอันเย็นฉ่ำ อ๋อ ครับผม
โหเย็นฉ่ำด้วย เนื่องจากการคาดการสภาพอากาศพบว่ามีฝนตกชุกหนาแน่น
และต่อเนื่องครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะครับ
ประกอบกับลมที่พัดปกคลุมประเทศไทย

ระดับผิวพื้นถึงความสูงประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร
ได้เปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะครับ อืม อืม

เขาก็จะพัดนำความชื้นจากทะเลอันดามัน
ปกคลุมบริเวณประเทศอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ลมชั้นบนตั้งแต่ระดับความสูงห้ากิโลเมตรขึ้นไป

ลมเนี่ยก็จะเปลี่ยนทิศเป็นฝ่ายตะวันออก

ซึ่งถือว่าเป็นการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยแล้วนะ

โดยปริมาณฝนเนี่ยรวมทั้งประเทศ
ในช่วงฤดูฝนน้อยกว่า

หรือน้อยกว่าปีที่ผ่านมาคือปีหกห้าที่ผ่านมานั่นแหละ

ในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะฮะ

มันอาจจะเกิดภาวะแห้งแรงหรือขาดแคลนน้ำ

เกษตรกรเนี่ยยังอาจจะไม่ไม่เต็มที่ในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่แรงซ้ำซาก

ส่วนในช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนช่วงนี้โอเคละน้ำจะมา
เขาว่ากันว่านะฝนตกชุกหนาแน่นมีโอกาสที่เราจะเจอพายุ
พายุเขตร้อนถล่มหนักบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
สำหรับฤดูฝนของประเทศไทยตอนบนจะสิ้นสุดประมาณนู่นตุลาคม
ไปเข้าสู่หน้าหนาว หน้าหนาวนะฮะ มันจะหนาวไหม นั่นน่ะสิ
ไม่ท่วมนะมันไม่มีคำว่าท่วมหรอกค่ะ แต่แต่สิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหม โอ้แม่พูดอย่างนั้นแม่พูดทีไร

ตอนนี้เราก็เจอกับลมร้อนเยี่ยงใดเป่าผมไปก่อนคุณผู้ชมส่งมา
วันนี้ลมพัดมาโอ้นึกว่าใดเป่าผมจ้าร้อนเหลือเกิน โห

ถึงยี่สิบสองไงวันนี้สิบเก้าอยู่
เวลาเซ็ตผมก็เซ็ตด้วยมอไซค์ไงสบายเลยมิ้น
จริง คุณทิม พิธาไงนั่งนั่งมอไซค์มาน้องมิ้นก็ เซ็ตผม
เซ็ตผมด้วยวินมอไซค์มาแล้วนะคะไปแถลงข่าว
อะไหนมีใครซื้อทัวร์ไปออสเตรียสโลวีเนียในช่วงนี้บ้าง
ยุโรป ใช่ไหม ที่เขาบอก เสียกันแบบเป็นล้านล้าน เลยนะยุโรปเหรอฮะ เท่าไหร่ อะน้องมิ้นเท่า ไหร่อะ ใช่ สิบแปด ใช่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด
เขาบอกว่าตกรายละประมาณสองแสนกว่าบาท
มูลค่าความเสียหายเนี่ยสิบล้านกว่าบาท

เขาบอกเป็นบริษัททัวร์ย่านวังทองหลางอะเทลูกทัวร์
คุยกับหนึ่งในลูกทัวร์เนี่ยเขาบอกว่า
ตั้งใจซื้อทัวร์ไปเที่ยวที่ออสเตรียกับสโลวิเนีย
ก็ได้คำแนะนำกับกลุ่มเพื่อนว่าบริษัททัวร์นี้น่าสนใจนะ
เข้าไปดูในเฟซบุ๊กก็เห็นว่าเออภาพเพิ่มอะไรก็ดูดี

โปรไฟไหม้ ก็น่าจะ เชื่อเชื่อถือได้อะ ฮะ
เสร็จปุ๊บโอนเงินมัดจำทำวีซ่าไปห้าหมื่นบาท
หลังจากนั้นก็มีทยอยโอนเพิ่มโอนเพิ่มรวม

ทุกครั้งก็โอนเงินเข้าบัญชีของบริษัทนี่แหละ
แล้วอยู่ๆบริษัทก็แจ้งมาว่า
ขอโทษค่ะไม่สามารถเดินทางในวันที่สิบแปดพฤษภาคมได้

นี่เขาก็เลยรวมตัวกันมายี่สิบกว่าคนนะคะ
มาแจ้งความนะคะที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบ.

คือเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บริษัทนี้แล้ว
ที่เขามาถูกที่ถูกร้องเรียนเนี่ย

เจอบริษัทไม่เจอคนค่ะไม่มีคนอยู่เลย
ไปถามเจ้าของตึกเจ้าของตึกบอกว่าไงรู้ไหม

นี้สิบกว่าล้านเอาคืนที่ไหนอะ โอ้โหทัวร์ทิพย์ฮะ
นี่เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐานดำเนินคดี
บริษัททัวร์อยู่นะคะกำลังไล่ตรวจสอบกันอยู่

ตามไม่ยากแต่จะได้เงินคืนหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง

ล่าสุดนี้ดีเจพุทธเขาก็โดนโกง
ซื้อทุเรียนฮะ ใช่ครับเพจหน้า Facebook เนี่ยทุเรียนกิโลละแปดสิบบาท เหรอคะ

พุทธก็เลยชอบ สั่งเลยยี่สิบกิโล สั่งเลย
กะว่าจะมาเลี้ยง คนงานที่บ้านอะไรด้วย เออแจกคน
เรียบร้อยโอนไปพันหกบล็อกเลยจ้า

เรียบร้อยแล้วก็ทำเป็นหลายเพจด้วยนะฮะ

ตอนนี้ อ่าใช่ ถูกสามล้านสอง คุณตองสิทธิ์ฉ่อยไง สามล้าน

พี่ต่องก็น่าสงสาร คอลเซ็นเตอร์เรียบร้อยฮะ
จะรีบไปแข่งไงแกอุตส่าห์ได้เหรียญทองซีเกม

ต้องระมัดระวังนะมิจฉาชีพมาในโลกโซเชียลนะครับ

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาใส่แขนต่อครับ
ตอนนั้นคุณอัจฉริยะก็ออกมาพูดดาราพอพาน
ใช่ครับ แล้วบอกว่าอีกวันหนึ่งเดี๋ยวบ่ายสองจะรู้
ดาราดังพอพานมีครอบครัวแล้วอายุสี่สิบ กว่า

ปรากฏว่าเขาบอกเงิบเนอะ

ตนพอจะรู้แล้วว่าดาราพอพานที่เขาว่ากันนั้นเป็นใคร
เป็นดารารุ่นเก่าหล่อหน้าตาดี
โดยดาราคนนี้เขารวยมานานแล้ว
แต่เหตุผลที่โดนโยงให้เสียหาย
เพราะมีคนเอารูปดาราพอพานไปใส่ไว้ในเว็บพนัน

เข้าใจป่ะ แล้วดันมีคนไปเชื่อว่าดาราคนนี้เป็นเจ้าของเว็บจริง โดนเอารูป ค่ะ

จริงแล้วดาราพอพานเขามีฐานะมานานแล้ว
เมื่อก่อนเขาเป็นคนที่หาเงินตั้งแต่สมัยเขาเป็นดาราแล้ว
เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับสมัยก่อนขายอะไรนะ

ไม่จริงตอนแรกสุดเลยอะเขาทำเรื่องจัดกระดูก
เขาทำเรื่องจัดกระดูกก่อนตอนแรกสุดเลย
แรกเลยแล้วค่อยไปแบบดูเรื่องธุรกิจเครือ

แล้วก็ล่าสุดก็คือเป็นแบบว่าอาหารเสริมเกี่ยวกับยาด้วย

ทำแบบหลายอย่างอะจริงจนเขาแบบว่าเขารวยอะ
แต่เขาแบบว่าปรากฏมีคนเอารูปเขาอะ
เนื่องจากมีคนเวลาไปฟังเรื่องการลงทุน

ดังนั้นเรื่องดาราพอพานที่คาดกันระวังอัจฉริยะ

ใครจะเอารูปตัวเองไปติดตามเว็บการพนันวะ ใช่

อันนี้ก็เข้าไปฟ้องที่ปอทเรียบร้อย
นะครับเพราะโดนมาตอนนั้นเตือนให้เด็กเนี่ย

เอาวิธีการที่น้าเน็กเนี่ยพูดไปตัดต่

มาถึงเจ้าแม่อีเวนต์เผยนิสัยทำงาน
คุณอ้ำคุณชมพู่แล้วก็คุณเจนนี่ครับ
อึ้งเจออีกอีกคนนะฮะ

จำกัดก้าวบนเวที

ไม่เคย พี่มดเคยจำกัดก้าวไหม

เพราะส่วนใหญ่มดจะวิ่งไม่ค่อยนับก้าว

จำกัดก้าวเดินบนเวที

สำหรับพี่ก้องปิยะโดยล่าสุด
เจ้าตัวได้ออกมาแชร์เรื่องราวในวงการบันเทิง
กับคุณมดดำกระชาพา เมื่อกี้แม่ไม่รู้เรื่อง แม่ไม่รู้เรื่องไปอีก พี่มด พี่มดเพราะเขาคุยกับพี่อะ เออแล้วแม่ไม่รู้เรื่องไปอีกงง
ใครอะมด อ๋อเหรอ ไม่รู้กล้องไม่บอกนี่
โดยช่วงหนึ่งพี่ก้องปียะเนี่ยได้เผยว่าอ้ำพัชราภาเป็นซูเปอร์สตาร์จริง
ทำงานตรงเวลาเลทอย่างมากไม่เกิน สิบห้า นาที
ดังแค่ไหนก็ขึ้นเวทีซ้อม ในขณะที่ดาราบางคนให้ผู้จัดมาซ้อมแทนครับ
ตอนไม่ดังไม่ตอนไม่ดังเนี่ยมาซ้อมแต่พอดังเนี่ยไม่ซ้อมเลย
การทำงานต้องละเอียดครับนี่คือสิ่งที่ซุปเปอร์สตาร์เขาทำกันครับ
อีกคนนึงก็คือชมพู่อารยาน่ารักมากสำหรับน้องคนนี้
เวลามีเพื่อนดาราที่รู้จักเจ็บป่วยไม่สบายหรือมีปัญหา
เขาจะโทรศัพท์มาหาพี่ก้องรู้จักคนนี้ไหมพี่หนูอยากช่วย
อย่างนี้คือน้ำใจกับคนในวงการน้องอ่านางน่ารักนะครับผม
อีกคนก็คือน้องเจนี่เรียนโทสุพรรณอ๋อเทียนโพสุวรรณ
ขึ้นสลิงนางก็ต้องขอซ้อมนะครับเพื่อความมั่นใจก่อน
ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจส่วนเรื่องราวแปลกที่คุณผู้ชมติดตามนี่คือ
เริ่มจากดาราดังมาตามอารมณ์ดังมากๆเลยก่อนทำงานจะบีบงาน
นัดเสร็จปุ๊บมาสายเป็นชั่วโมงครับเริ่มเข้าใจว่าอาจจะรถติด
เราก็บีฟคิวเขาก็อ้าวผมไม่รู้เรื่องนี้
แสดงว่า ผมไม่รู้เรื่องนี้น่าจะเป็นผู้ชายหรือเปล่า

พี่ก้องก็จะวุ่นวายวุ่นวืออยู่หลังเวทีว่า

ลูกน้องก็จะหน้าซีดเป็น แถว ใช่ น้องมีนมี คือกล้องอะชอบเอาคนเมื่อก่อนเนี่ยต้องการที่จะมีเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนการที่จะมีอีเวนต์ต้องตีกัน ตีกันจะเป็นข่าวเมื่อก่อนมันยังไม่มีออนไลน์
ก็ต้องตีกันให้เป็นข่าวแล้วก็ไปลงมายาชาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกล้องก็จะเอามาสองห้อง
ตามข่าวเสร็จ นักข่าวก็ตามข่าวยากเอาสองคนมาปะกันอะหนึ่งสื่อก็เรียกสื่อถูก

เมื่อก่อนมันไม่มีสิทธิ์เลือกเดี๋ยวนี้ไม่ออกไปไหนเลย

ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแน่นอนนะวันนี้นะครับ
ข่าวที่แล้วก็ว่ายังตามสืบกันอยู่

พระเอกดังลบรูปคู่อดีตแฟนนางเอกสาว

ต้องเดาแล้ว ก็เป็นเพื่อนนี่ออกรายการพี่มดอยู่แนน

ดิวหลายคนบอกหายหน้าหายตาไปนาน

แฉเรื่องเว็บพนันของอดีตแฟนใช่ไหมคะ
คือจริงคุณดิวเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไต้หวันสามเดือน
กับครอบครัวสามีคุณเซบัสเตนลี
แล้วก็ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องไซลาส

จัดการส่วนตัวก็เลยดึงตัวสาวดิวมาคุยในรายการ

ก็บอกว่าเออที่ไปไต้หวันมาหลายเดือน
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของเซบาสเจนอยู่ที่นั่น
ลูกโตขึ้นจะได้มีคุณปู่คุณย่าอยู่กันแบบครบ

ต้องเป็นแม่ศรีเรือนจัดแจงทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทาง
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเซบาสเตียนเขาก็ช่วย
เออก็ช่วยก็ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากมายแต่อะไรที่
ไม่เคยได้เจอก็ไปเจอที่นู่น เช่น การสงบจิตสงบใจเหรอคะทำไม คุณนิ วบอกว่าอะไรที่ไม่ได้เจอคือการสงบจิตสง บใจ เออเขาบอกว่า เออเขาบอกอยู่ที่ นู่นนี่คือ อา โอ้โฮวูซ่า เพราะอยู่นี่ นี่คือแบบไม่ค่อยได้ทำไง ชอปปิงอย่างเดียว
อะ อืม แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากเป็นคนที่เหมือนอ่า นะฮะ
อยู่กับครอบครัวเขาแล้วเอาแต่จิ้มมือถือเล่นมือถือไม่สนใจใคร
คือเหมือนได้อยู่กับคนได้อยู่กับครอบครัว

จริง แต่ลูก ใช่เพราะปกติมันจะเป็นคนไม่ค่อยสนใจใครเท่าไหร่
ใช่นะเพื่อนเยอะไงอยู่นี่เพื่อนเยอะ
แม่ศรีเรือนไหมคะปกติลูกสาวแม่เนี่ย ใคร
เขาก็ปรับตัวนะ เขาก็ปรับแต่ตอนนี้ ไม่หรอกเป็นแม่คนแล้ว เขาบอกเขาก็
พี่ว่าเก่งน้องเก่งมากปรับตัวเก่งอะไรเก่ง

เอาละฮะพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์นะฮะนครปฐมต้องเลือกตั้งใหม่ใช่ไหม ใช่ค่ะวัน
ครับผม เขตหนึ่ง นครปฐมเขตหนึ่งต้องเลือกตั้งใหม่ วันอาทิตย์นี้นะฮะ ครับ

วันจันทร์วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา